ค่ะช่วงหน้าฝนแบบนี้มีเห็ดผุดออกมาเยอะมากเลย
แต่จะพาไปดูเรื่องราวของเห็ดที่มันมีรูปร่างแปลก
รวมถึงมีสีที่มันแปลกด้วยแปลกขนาดไหน

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดที่รูปร่างแปลก
รวมถึงสีแปลกแปลกขนาดไหน
ตามไปส่องกันเลยครับ
เริ่มกันที่เห็ดสีแปลกที่จังหวัดจันทบุรีกันก่อน
ชาวบ้านพากันฮือหาเมื่อเจอเห็ดแปลกสีเหลืองทองอารามแบบนี้
เห็ดแปลกสีเหลืองทองอร่ามนี้มีทั้งหมดสี่ดอก
ความกว้างของทั้งก่อวัดได้ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ส่วนความกว้างของดอกที่ใหญ่ที่สุดก็มีขนาดสิบสามเซนติเมตร
และเมื่อเห็ดประหลาดนี้ถูกแสงแดดส่องกระทบ
ก็ยิ่งดูระยิบระยับสวยแปลกตามาก

โดยชาวบ้านพบเห็ดแปลกก่อนี้อยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าเมน
คุณพิภพศรีเคลือบชาวบ้านที่พบเจอเห็ดแปลกเป็นคนแรก
เล่าว่าทางวัดกำลังปรับพื้นที่บริเวณนี้
เพื่อทำเป็นลานจอดรถสำหรับผู้ที่มาทำบุญที่วัด
แต่ในระหว่างใช้รถไถเข้าปรับพื้นดินให้เรียบ
จู่รถไถก็เกิดอาการเครื่องดับ
แม้คนขับจะพยายามสตาร์ทเครื่องอยู่หลายครั้งก็ไม่ติด
และเมื่อเขาเดินไปดูใกล้ก็ต้องสะดุดตากับเห็ดสีทองก่อนี้
ที่โผล่อยู่บนต่อไม้จากนั้นเขาก็ได้ยกมือไหว้ขอขมา
ซึ่งก็น่าแปลกใจว่าเมื่อลองสตาร์ทเครื่องรถไถอีกครั้ง
เครื่องเนี่ยก็ติดและสามารถทำงานต่อได้
ล่าสุดตอนนี้เขาได้นำเห็ดสีทองก่อนี้ไปใส่พานเก็บไว้ในวัดแล้วล่ะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้แวะมาขอโชคกันตามความเชื่อ
ซึ่งชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าจะใช้ทูบสีเขียวในการไหว้ขอพร
เพราะเชื่อว่าสีเขียวเนี่ยหมายถึงพระอินทร์
ซึ่งจะช่วยดนบันดาลให้มีโชคลาภตามที่หวังไว้
ไม่พอนะยังมีชาวบ้านจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่ออีกด้วยล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวก็ฮือฮาไม่แพ้กัน
เมื่อได้พบเห็ดแปลกโผล่ใกล้ศาลหลักเมือง
ไปกันที่บริเวณศาลหลักเมืองตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านได้พบเห็ดสมองคนหรือเห็ดหัวเข่าโผล่กลางสนามย่า
ซึ่งเห็ดชนิดนี้เนี่ยเป็นเห็ดแปลกที่หาดูยากยาก
เพราะมีดอกใหญ่ซึ่งจะออกในช่วงฤดูฝนเท่านั้น
ชาวบ้านที่พบเห็นต่างก็ฮือฮาและแปลกใจ
เพราะเห็ดเนี่ยมีลักษณะดอกใหญ่กว่ากำปั้นหรือเท่าหัวเข่าเลยนะ
บริเวณดอกมีรอยหยักเป็นเส้นใหญ่เหมือนสมองคน
จึงได้พากันนำกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้
เพื่อไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อต่อไปครับ